คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้มาจับตาดูความสัมพันธ์ของบรรดาแก๊งนางฟ้ากันหน่อยนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยแตกแล้วจริงหรือเปล่า
แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ยังคงเหนียวแน่นหนึบนะ
เพราะว่าล่าสุดบรรดาแก๊งนางฟ้านะคะเขาบินกันไปที่จังหวัดพังงา
เพื่อไปร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลคชั่นล่าสุดของสาวเจนเจนสุดานั่นเองนะคะ
ไปกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสาวพอลล่านานาแอนอลิชารวมไปถึงคริสหอวัง
และวุ้นเส้นวิริธิภาก็ไปด้วยนะคะ
ซึ่งคลิปนี้นี่แหละค่ะที่เขาว่ากันว่าสมาชิกแก๊งคนอื่น
ตั้งใจใช้เป็นทริปกาวใจสมานรอยร้าวระหว่างสองเพื่อนรัก
ขออภัยนะคะคุณผู้ชมทั้งเจนนี่แล้วก็วุ้นเส้น
หลังเกิดประเด็นดราม่าถึงขั้นที่สาวเจนี่เนี่ยอันฟอลโลอินสตาแกรม
และขอทิ้งสเปสความเป็นเพื่อนเอาไว้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแม้สมาชิกแก๊งคนอื่นจะไปร่วมงานกันครบ
แต่ก็ยังไม่สามารถประสานรอยร้าวได้อย่างใจหวัง

เดี๋ยวใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งดราม่าหรือว่ามโนกันไปไกล
เจนนี่เนี่ยตั้งใจจะหลบหน้าหรือตั้งใจจะไม่เคลียร์หรือเปล่า
ถึงได้ไม่ยอมไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ของเพื่อนซี
สาเหตุที่สาวเจนี่ไม่ได้ไป
เป็นเพราะว่าเธอมีคิวต้องบินลัดฟ้าไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ใน
โดยกำหนดเดินทางตั้งแต่วันที่หกแล้วนะคะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันที่บรรดาแก๊งนางฟ้าเขาบินไปร่วมงาน
ซึ่งสาวเจนนี่เนี่ยมีกำหนดการเดินทางกลับมาที่เมืองไทย
ในวันที่สิบแปดกันยายนนี้นะคะ
ซึ่งก็เป็นการยืนยันได้ว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะ
บหน้าหลบตาหรือว่าไม่อยากจะไปเจอเพื่อนบรรดาแก๊งนางฟ้าแต่อย่างใด

เดี๋ยวก็ต้องรออัปเดตผลงานของเธอเรื่อยนะคะ
คือการไปครั้งนี้ของเธอเนี่ยเหมือนไปเป็นตัวแทนของสาวไทยเลยนะ

ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่างานของเจนี่เนี่ยกำลังพุ่งแบบทะยานพุ่งพลวด
โอ้โหมารุมมาตุ้มเธอเยอะแยะเต็มไปหมด
จะธุรกิจอีกที่ตอนนี้กำลังปังแล้วก็ดังมากด้วย